วันนี้ก็มีทั้งหมด แปด พรรคการเมืองด้วยกันนะคะที่มีการแถลงข่าว
ในการคุยกันวันนี้ทีนี้ผู้สื่อข่าวค่ะนะ
ตอนนี้ก็คือมีการรายงานสถานการณ์ต่างเรื่องของข้อตกลงต่าง
รวมไปถึงตอนนี้มีการตอบคำถามอยู่ที่เมื่อกี้กำลังดูอยู่เนี่ยคือ
คุณทิมกำลังจะแบบอะเหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีจะมีการจบแล้ว
เพราะว่าเขาก็จะมีวาระเวลาของเขาในวาระแรกนี้นะคะซึ่ง ผู้สื่อข่าวก็เข้าไปพูดคุย
สำหรับแปดพรรคการเมืองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลก็จะมีพรรค
เก้าไกล พักเพื่อไทย พักประชาชาติ
พักเป็นธรรมแล้วก็พักพลังสังคมใหม่
เพื่อทำงานร่วมกันนะคะระหว่างพักร่วมรัฐบาล

แล้วก็ต้องการผลักดันเรื่องดังต่อไปนี้
ข้อที่หนึ่งก็คือฟื้นฟูประชาธิปไตย
รวมไปถึงการจัดทำรัฐมนูญฉบับใหม่ของประชาชน

โดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐมนู
ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน
ยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ
เพื่อที่จะรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศ
โดยจะไม่บังคับประชาชน ที่เห็นว่านะครับ วันนี้พูดไปก็ไลฟ์
ขัดแย้งกับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือ

เพราะว่านักข่าวก็มีการถามคุณวันนอร์ก็ตอบด้วยนะคะสาม
ผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพ
และกระบวนการ ยุติธรรมให้มัน สอดคล้องกับหลัก ประชาธิปไตย โดยจะยึดหลักความ โปร่งใส ทัน สมัยมีประสิทธิภาพและผลประโยชน์สูงสุดของ ประชาชน ข้อที่ สี่ค่ะเปลี่ยนการเกณฑ์ ทหารแบบ บังคับ เป็นระบบสมัครใจ ทั้งนี้เนี่ยยังคง คุณบอกคุณ พิธาอย่างงู้นอย่าง นี้ได้ไงใช่ไหมฮะ นะ ใจเย็น น้องๆชัยขอบคุณหัวหน้าเสรีเดี๋ยว หัวหน้าวันนอร์อยากจะพูด กับพี่น้อง สื่อมวลชนสักเล็กน้อย ขออนุญาตครับ
ซึ่งกำลังทหารในยามศึกสงคราม
ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน

โดยจะมีการคำนึงถึงหลักการด้านสิทธิมนุษยชน
การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม
การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนรวมไปถึง
ทบทวนภารกิจของหน่วยงานและการบังคับใช้กฎหมาย

ผลักดันเรื่องของการกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณ
เพื่อจะให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสม
มีประสิทธิภาพและปราศจากการทุจริต
ข้อที่ เจ็ด แก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันโดยการสร้างระบบและวัฒนธรรมรัฐโปร่งใส
มีการเปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงาน
ข้อที่แปดร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยยึดหลักเพิ่มรายได้ประชาชน
ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรมนะคะ
ข้อที่เก้าก็จะเป็นเรื่องของการยกเครื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทำมาหากิน
แล้วก็การดำรงชีวิตของประชาชนอย่างเช่นอะไรบ้าง ตัด ลด หรือพักใช้ชั่วคราว
ซึ่งการอนุมัติอนุญาตที่ไม่จำเป็นและเป็นอุปสรรคเพื่อปรับปรุงใหม่
สนับสนุนเรื่องของอุตสาหกรรมและสินค้าไทยให้มีความเข้มแข็ง
สามารถที่จะแข่งขันกับตลาดโลกได้
ข้อที่สิบ ยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางการค้า
ที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรมอย่างเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
โดยพักประชาชาติขอสงวนสิทธิ์ในการไม่เห็นด้วย

อันนี้เรื่องของอุตสาหกรรมอย่างเช่นเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เรื่องของการแบบผูกขันและการส่งเสริมการแข่งขันนะคะ
อันนี้เขากำหนดไว้เลยว่าพักประชาชาติขอสงวนสิทธิ์ในการไม่เห็นด้วย
เฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเหตุผลทางด้านศาสนานี่แหละ
สิบเอ็ด ค่ะ ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบด้วยการผลักดันกฎหมายปฏิรูปที่ดิน
มีการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม
แก้ปัญหาแนวเขตป่าไม้แล้วก็ที่ดินของรัฐที่มันทับซ้อนกับที่ดินของประชาชน
รวมไปถึงการทบทวนคดีที่เป็นผลจากนโยบายทวงคืนผืนป่า
ข้อสิบสองนะคะปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าการคำนวณราคา
แล้วก็กำลังการผลิตที่มันเหมาะสมเพื่อที่จะลดค่าครองชีพของประชาชน
และสร้างความมั่นคงทางพลังงาน สิบสาม มีการจัดทำงบประมาณแบบใหม่ค่ะ
โดยเน้นใช้วิธีการจัดงบประมาณฐานศูนย์ สิบสี่ สร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชน
ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึงผู้สูงวัยเลย โดยคำนึงถึงความเหมาะสมและภาระทางการคลังระยะยาว
สิบห้า แก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วน สิบหก ค่ะเรื่องของกัญชาบ้าง
ก็เป็นคำถามที่นักข่าวก็ถามกันค่อนข้างเยอะอยู่นะคะนำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษ
บรรยัติของกระทรวงสาธารณสุขโดยมีกฎหมายเนี่ยควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา
สิบเจ็ด เรื่องของการส่งเสริมเกษตรกรและปศุสัตว์ให้ปลอดภัย คุ้มครองรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกร
ลดต้นทุนการผลิตส่งเสริมการตลาดส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยีและแหล่งน้ำ
สร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรเพื่อที่จะวางแผนการผลิตและรักษาผลประโยชน์เกษตรกร
ส่งเสริมอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเพื่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ
มีการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพประมงให้ยั่งยืน
สิบเก้า ยกระดับสิทธิแรงงานทุกอาชีพ
ให้มีสภาพการจ้างงานที่เป็นธรรม
แล้วก็ได้รับค่าแรงค่ะที่เป็นธรรม
อดคล้องกับค่าครองชีพและการเติบโตของทางเศรษฐกิจ
ยี่สิบ ยกระดับเรื่องของระบบสาธารณสุข
เพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่มีคุณภาพ
ทั้งการป้องกันรักษาแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพด้วย
เรื่องของการปฏิรูปการศึกษาค่ะ
เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพความเหลื่อมล้ำ
และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ยี่สิบสอง สร้างความร่วมมือและกลไกภายในและระหว่างประเทศ
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของฝุ่นพิษนะคะ
รวมไปถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์โดยเร็วที่สุด
และ ยี่สิบสาม ดำเนินการนโยบายการต่างประเทศ
โดยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียน
ตามกรอบความร่วมมือต่างโดยเฉพาะกรอบพระหุภาคี
แล้วก็รักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศไทยกับประเทศมหาอำนาจ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าทุกพักเห็นพ้องนะคะ
จะร่วมกันในเรื่องของการบริหารประเทศด้วยแนวทางปฏิบัติแบบตั้งต่อไปนี้

คุ้มครองสิทธิพลเมืองและสิทธิการเมืองของประชาชนทุกคน
ข้อที่สองบอกทุกพักเนี่ยค่ะจะทำงานโดยสุจริต
ทุกพักจะยุติการดำรงตำแหน่งบุคคลนั้นโดยทันทีนะคะ
ข้อที่สามคือทุกพักจะทำงานโดยให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ต้องมีความจริงใจต่อกันสนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกัน
โดยที่ยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
มากกว่าผลประโยชน์ของพักใดพักหนึ่ง
ข้อสี่คือทุกพักมีสิทธิ์ผลักดันนโยบายอื่นผ่านรัฐมนตรี
นี่นะคะข้อห้าก็คือทุกพักมีสิทธิ์ผลักดันนโยบายผ่านสส.
เนี่ยค่ะแล้วก็มีการลงนามข้อตกลงการจัดตั้งรัฐบาลทั้งแปดพักการเมือง
แล้วก็โชว์ให้สื่อมวลชนจำนวนมากวันนี้ได้ดูกัน
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา